ผู้หญิงสาวคนนี้ค่ะเธอเจอเพื่อนบ้านเนี่ยนำสิ่งของสกปรกเนี่ยนะคะ
บ้านอยู่รั้วติดกันโยนสิ่งของสกปรกมาใส่บ้านเธอ

สุดท้ายเธอถ่ายคลิปเอาไว้แล้วมาขอความเห็นจากชาวโซเชียลว่าถ้าเจอแบบนี้ทำยังไงดี
ขอวิธีจัดการกับมนุษย์ป้าข้างบ้านหน่อยค่ะ
ท่านใดพอจะมีวิธีจัดการให้หน่อยได้ไหมคะ
คือเราไม่เคยบาดหมางอะไรกัน ไม่รู้สาเหตุอะไรเขาถึงต้องทำแบบนี้
ทั้งแมสที่ใช้งานแล้ว ฉี่และอึก็เอามาทิ้งข้างบ้าน ข้างรั้ว
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไปเพื่ออะไร
ใครพอจะมีวิธีช่วยจัดการเรื่องแบบนี้ได้รบกวนด้วยนะ

ใช่คือนำปัสสาวะใส่ขวดเห็นไหมคะ

ก็ถูกโยนเข้ามาในฝั่งของเธอ

สุดท้ายเธอก็เลยถ่ายคลิปนี้เอาไว้
แล้วก็มาโพสต์ลงในโซเชียลนะคะ
เจอเหตุการณ์แบบนี้จะต้องใช้วิธีใดจัดการเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น
คือเรื่องมีอยู่ว่าบ้านของเธออยู่ย่านดอนเมืองค่ะ
บ้านเนี่ยปลูกติดกันจนเกือบชิดกำแพงของเพื่อนบ้านอย่างที่เห็นน่ะนะคะ
วันดีคืนดีก็น่าจะเรียกว่าวันร้ายคืนร้ายมากกว่า
เพื่อนบ้านรุ่นป้าที่อยู่ติดกันเนี่ย
หน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วก็มี

บางครั้งก็นำปัสสาวะและอุจจาระ

ไม่เคยมีปัญหาไม่เคยบาดหมางอะไรกันมาก่อนเลย
แจ้งเรื่องไปยังสำนักงานเขตแล้วนะคะ

หลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์ออกไป

โบกปูนปิดตายไปเลยไหม

ดำรงธรรมให้มาตรวจสอบสิว่าว่า

ก็ไม่อยากจะด่วนสรุปแค่คลิปสั้น
พร้อมแนะนำให้เธอติดกล้องวงจรปิด
จะได้มีหลักฐานในการเอาผิดได้

แล้วก็ต้องไปฟังความฝั่งคุณป้าด้วย
คุณป้าเขาอาจจะบอกว่าอ้าวก็ฝั่งนั้นมาทำฉันก่อน
หรือเปล่าเราก็ยังไม่ทราบนะฮะ